เหตุการณ์นี้ก็มีกล้องวงจรปิดหน้าร้านแล้วก็เห็นภาพชัดเจนนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นลักษณะไหนยังไงเราตามความคืบหน้าให้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะช่วงคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาต่อเนื่องวันอาทิตย์นะคะที่หน้าร้านที่เป็นสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
มีคนที่เขาไปเที่ยวในสถานบันเทิงเนี่ยเขาไปกันสองกลุ่มอะนะเขานั่งโต๊ะใกล้กันแล้วเหมือนกับว่าเขม่นกัน
แล้วก็เหตุการณ์นี้มาทะเลาะกันจนทำให้มีสาวประเภทสองคนนึงถูกยิงเข้าไปสี่นัดแล้วก็ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่นะคะ
คนยิงก็คือคนที่นั่งโต๊ะข้างนี่แหละเป็นผู้หญิงเหมือนกับเขาเขม่นกันทะเลาะกันมาก่อนเขาก็ถูกตำรวจควบคุมตัวแล้วนะคะเขาก็ยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนยิงจริง
มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้
มียิงปืนขึ้นฟ้าขู่ก่อน

ใช่เขาอ้างว่าเหมือนกับมีการยื้อแย่งปืนกันด้วยแล้วเขาก็ยิงไปสี่นัดเลยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งคืนวันเสาร์ต่อเนื่องคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสถานบันเทิงอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
พนักงานสอบสวนสพปักทงชัยได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนยิงกันนะคะแล้วก็มีคนเจ็บด้วยก็เลยไปตรวจสอบ
ในร้านเนี่ยนะคุณผู้ชมเลือดกระจายเต็มพื้นเลยค่ะ
ปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองตกอยู่ที่พื้นสี่นัด
เป็นปืนพกสั้นออโตเมติกจุดสองสองก็ตกอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
คนเจ็บชื่อว่านายทวีเกียรติยางศรีหรืออามนะคะอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นสาวประเภทสองเป็นเจ้าของร้านทำเล็บในอำเภอปากทงชัย
ถูกยิงเข้าที่ช่วงท้องอะค่ะสี่นัดบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็รีบส่งตัวไปโรงพยาบาลปักทงชัยแล้วก็ต้องส่ง
ไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
คือนายทวีเกียจเนี่ยถูกยิงเข้าที่ท้องแล้วก็กระสุนฝังในอะค่ะ
ในที่เกิดเหตุจับคนยิงได้เลย
ก็คือนางสาวชนิตราเดชาอายุยี่สิบห้าปี นางสาวชนิตรา
ถูกจับในสภาพสะบักสบอมค่ะ
เพื่อนของคนถูกยิงเขาอยู่ตรงนั้นด้วยไง
เขาก็ช่วยกันควบคุมตัวเอาไว้แล้วเขาก็รุมอะ
เสื้อขาวเนี่ยฮะ ที่ กำลังจะหนีแล้วเนี่ยเพื่อนก็ลุมไปจับอย่าง ใช่เนี่ย ค่ะ
รวบเอาไว้ได้หน้าเนี่ยปูดบวมเลยสะบักสบอม

ต่อมานะคะชุดสืบสวนสพปักทงชัย
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ

ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างที่บอกค่ะว่ามันเห็นชัดเลยว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่ากลุ่มของนายทวีเกียรติที่ถูกยิง
กับกลุ่มของนางสาวชนิดราที่ไปยิงเขาเนี่ยนะ
เขาก็นั่งอยู่ในร้านจริงแล้วตอนแรกเนี่ยเขาก็ต่างคนต่างนั่งกลุ่มใครกลุ่มมันนะคะ
แต่มันมีจังหวะหนึ่งนางสาวชนิดราคนยิงเนี่ยค่ะเขาเดินไปที่โต๊ะของนายทวีเกียรติ
แล้วมันก็มีลักษณะคล้ายกับการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้น
กลุ่มของนางสาวชนิดราไปห้ามไม่ให้ทะเลาะกันแต่จังหวะเนี้ย
นางสาวชนิดรายิงปืนขึ้นฟ้า แล้วมันก็จะมีภาพช่วงชุนละมุนคุณผู้ชม
นางสาวชนิตราก็เลยยิงอีกสี่นัดแล้วมันไปเข้าท้องนายทวีเกียรติจนเขาล้มทั้งยืนเลยอะ
คือเพื่อนของชนิดราที่มาด้วยกันเนี่ยก็พยายามไปห้ามเพื่อนตัวเองแล้ว ล่ะ ใช่ ค่ะ

ทีนี้ค่ะมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูจะได้เห็นชัดว่ามันเกิดเหตุการณ์ลักษณะไหนยังไง
วันเสาร์ที่สามสิงหาคมนะคะเขาก็ไปงานเลี้ยงสังสรรค์กันในสถานบันเทิงนะคะ
ไปกันตั้งแต่สามทุ่ม กลุ่มของคนถูกยิงเนี่ยเป็นกลุ่มสาวประเภทสองทั้งหมดเข้าไปกันห้าคน
กลุ่มคนยิงเนี่ยเขาไปกันสามคนก็มีนางสาวชนิดรามือยิง
ในร้านทั้งสองกลุ่มเขาก็ต่างฝ่ายต่างนั่งนะคะจริงแล้วตั้งแต่แรกเนี่ย
แต่พอช่วงตีหนึ่งร้านใกล้จะปิดอยู่แล้ว ลูกค้าทยอยออกจากร้าน
นางสาวชนิดราไปที่โต๊ะของกลุ่มนายทวีเกียรติแล้วถามว่า
เมื่อกี้ใครเรียกชื่อฉัน
กลุ่มของนายทวีเกียจตอบกลับไปว่า ไม่มีใครไปเรียกเธอหรอกเพราะไม่ได้รู้จักกันนี่
นางสาวชนิดราทำท่าทางไม่พอใจ ชักสีหน้าใส่แล้วพูดอีกว่า
สงสัยจะมีปัญหาแล้วแหละระหว่างมึงกับกู ฝั่งนายทวีเกียรติก็เลยพูดใส่กลับไปอีกว่า อืม
ไม่มีใครมีปัญหากับมึงหรอกค่ะ นี่ไง แต่ละประโยคนะของสองฝั่งนะคะ อื้อฮือ ครับ
จังหวะต่อมาค่ะนางสาวชนิดราโมโหหยิบปืนจากกระเป๋าสะพาย
ขึ้นมาขู่แล้วยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัดคือพกปืนใส่กระเป๋าไปเที่ยวด้วยอะ
อมที่เป็นแฟนของนางสาวชนิดราไปห้ามค่ะ ทีเนี้ยหลังจากยิงปืนขึ้นฟ้ามันมีจังหวะชุลมุน
กลุ่มของนายทวีเกียจก็พยายามจะไปแย่งปืนออกจากมือของนางสาวชนิดรา
เพื่อไม่ให้ไปโดนใครเข้าอะ แต่จังหวะที่ยื้อแย่งปืนกันเนี่ย
นางสาวชนิตราลั่นไกอีกสี่นัดแล้วกระสุนเข้าท้องนายทวีเกียรติเต็มเต็ม
นายทวีเกียจล้มทั้งยืนกลุ่มเพื่อนของนายทวีเกียรติก็เลยเข้าไปแย่งปืน
แล้วก็รวบตัวนางสาวชนิดราเอาไว้จังหวะรวบตัวมันก็นั่นแหละ
มีรุมประชาธรรมกันเกิดขึ้นนะนะ รวบตัวเพื่อรอตำรวจนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะมีข้อมูลจากเพื่อนของนายทวีเกียจที่ถูกยิง
เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุมันมีช่วงจังหวะที่นางสาวชนิดราขู่ด้วยนะคะ
หรือฮะ คือยิงเขาเสร็จขู่เขาด้วยว่าเดี๋ยวได้รู้ว่ากูลูกใคร อื
เขาก็เลยลองไปดูในเฟซบุ๊ก ของนางสาวชนิตรา ครับ
เพื่อนของนายทวีเกตบอกว่าโหกลัวมากเลย
กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าเฟซบุ๊คของนางสาวชนิดราเนี่ย
เหมือนกับว่าเขามีอิทธิพลในพื้นที่พอสมควร
ก็เลยกลัวว่าคดีนี้จะไม่ได้รับความเป็นธรรมกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
บอกว่าให้ระวังตัวเถอะขู่เพื่อนเพื่อนของนายทวีเกียจที่ถูกยิงอะ

แล้วเขาหันมาพูดว่าเมื่อกี้ได้เรียกชื่อนี้หรือเปล่า

พี่คนที่เสียหายคือบาดเจ็บ
เขาพูดว่าไม่มีใครพูดชื่อใครนะอะไรอย่างนี้

แบบนี้เขาก็ทำหน้าตาเหมือนไม่พอใจเขาเหมือนเขาจะเดินกลับไป
เขาเดินกลับมาใหม่แล้วเขาพูดว่าสงสัยมีปัญหาแล้วแหละเป็นอะไรกับกูมากไหม
ใช่แล้วพี่คนนึงที่เป็นสาวเพศสองเหมือนกันเขาก็โมโหเขาก็เลยว่า
ไม่มีใครเขาพูดชื่อมึงหรอกเขาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว
มือเขาล้วงไปในกระเป๋าแล้วแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเป็นปืนหรืออะไร
มีธอมแฟนเขาเหมือนจะเข้ามาห้ามตอนแรกมันจะชุนละมุนนิดนึง
ผลักกันแล้วเสร็จเขาก็ยกปืนขึ้นยิงขึ้นฟ้านัดหนึ่งปั้งดังมาก
พี่คนหนึ่งที่เป็นกระเทยที่เขาลุกขึ้นด้วยกันกับผู้บาดเจ็บเขาก็ปัดมือ
เหมือนเหมือนเขาจะจับมือไว้แต่มันก็จับไม่ได้เพราะเขาปัดไปข้างหลัง

เหมือนกันนะว่าติดเขี้ยวเล็บให้ลูกนิดหน่อย
แล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยทางเพื่อนของผู้บาดเจ็บ

พอเขาทราบว่าผู้ต้องหาตอนนี้ได้รับการประกันตัวออกมา

ส่วนอาการบาดเจ็บของนายทวีเกียรตินะครับที่ถูกยิง ตอนนี้ทางเพื่อนๆบอกว่า น้องชายนะครับ
น้องชายชื่อว่านายธนชัยรักษาทงชัยนะครับบอกว่าตอนนี้แพทย์ต้องประเมินอาการแบบวันต่อวัน
เนื่องจากกระสุนเนี่ยฝังในที่อวัยวะภายใน ทั้งไตม้ามแล้วก็ปอดนะครับ
ซึ่งปอดเนี่ยมีภาวะฉีกขาดอย่างรุนแรงกระสุนเข้าไปฝังที่ปอดและม้าม
ตอนนี้แพทย์ต้องตัดม้ามออกบางส่วนไปแล้วนะครับแล้วต้องรอดูอาการว่าจะมีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นหรือไม่
น้องชายของผู้บาดเจ็บบอกว่าแพทย์เนี่ยให้นอนพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนนะครับเบื้องต้น
แม้ว่าตอนนี้จะพอรู้สึกตัวบ้างแล้วก็ตามส่วนความคืบหน้าของคดีตำรวจ
แม้จะควบคุมตัวมือปืนที่ก่อเหตุได้แต่อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีสถานหนัก
โดยยังเชื่อว่ากฎหมายจะให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายที่ถูกกระทำ
นี้ก็ยังอาการสาหัสอยู่นะครับเพราะว่าตามที่คุณหมอกับพยาบาลได้บอกเมื่อวาน
แล้วก็ลำไส้ขาดบางส่วนต้องตัดส่วนนี้ไปเย็บกับส่วนนี้
แต่เขาก็ไม่ค่อยเป็นคนหาเรื่องใครครับ
จะมีไปเที่ยวบ้างไปดื่มบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้
เราเป็นฝ่ายถูกกระทำก็คิดว่ามันจะต้องถูกต้องตามหลักความยุติธรรมอยู่แล้ว
คิดว่ากฎหมายก็เป็นสิ่ง
คดีนี้อยู่ในท้องที่ของสพปักทงชัยนะครับที่โคราช
พนักงานสอบสวนหลังจากควบคุมตัวนางสาวชนิดราได้
ได้แจ้งข้อหาก็คือพยายามฆ่าผู้อื่น
ข้อหาเกี่ยวกับการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง
แล้วก็การยิงปืนในที่สาธารณะ
แล้วก็คุมตัวไปส่งฟ้องฝากขังที่ศาลแล้วนะครับ
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
แต่ว่าล่าสุดสารอนุญาตให้ประกันตัวไปแล้ว
ก่อนที่จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
นางสาวชนิดราผู้ต้องหาได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่าส่วนตัวแล้วเขาไม่รู้จักกับนายทวีเกียจคนเจ็บเลย
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นขณะที่เดินผ่านโต๊ะของนายทวีเกียจในผับ

แล้วถูกมองหน้าถูกตะโกนด่า

ก็เลยมีการด่าทอตอบโต้กัน
เธอก็เลยล้วงปืนออกมาเพื่อจะยิงขึ้นฟ้าขู่
แล้วมันมีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
ก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปืนที่ใช้ก่อเหตุชนิดราบอกว่าซื้อมาไว้เพื่อป้องกันตัว
ยืนยันว่าหลังเกิดเหตุไม่เคยพูดว่าตัวเองเป็นลูกคนใหญ่คนโต
จะทำร้ายใคร เธอบอกว่าเธอทำร้ายใครไม่ได้หรอก
เพราะเธอก็เป็นเพียงแค่คนที่เปิดร้านเสริมสวยเล็กอยู่เท่านั้น
ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจหนูว่าก่อนก่อนที่จะทำอะไรแบบนั้นนะคะ

ไม่ใช่ว่าหนูเป็นผู้หญิงใจร้ายแล้วก็ไปยิงเขา
คือสื่อที่ถูกสื่อออกไปหนูไม่ได้ออกไปต่อสู้อะไรเลย
แล้วหนูก็ยังโดนคุมตัวอยู่ในลักษณะที่หนูไม่สามารถบอกใครได้ว่า
เขาตะโกนด่าเราก่อนเขาหาเรื่องเราก่อน
แล้วหนูก็เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนั้น
กับผู้ชายร่างใหญ่มากมาก ที่จะเข้ามา
หนูรู้สึกผิดที่เขาต้องได้รับบาดเจ็บ
แต่หนูไม่รู้ว่าในลักษณะที่เขามาลุมทำร้ายหนูแบบนั้น

ไม่อยากให้สังคมมองว่าหนูเป็นคนโหดร้ายทารุณ
ที่บ้านหนูไม่ได้เป็นคนมีอิทธิพล
บ้านหนูก็เป็นแค่ร้านเสริมสวยเล็ก
แม่หนูก็ประกอบอาชีพเป็นช่างเสริมสวยเหมือนกัน
เราไม่ได้มีภาวะการที่ฉันอยากจะทำร้ายเธอ
หนูไม่ได้หยิบออกมาเพื่อที่จะไปทำร้ายใคร
ไม่ได้มีเจตนาแบบที่ใครใครพูดกันนี่อืม
ผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็ก คนเดียว
แล้วต้องไปเจอกลุ่มผู้ชายที่ตัวใหญ่กว่า
แม้ว่าจะเป็นสาวประเภทสองแต่ก็เป็นผู้ชาย
แต่ประธานโทษนะฮะ เธอพกปืนไปเที่ยวผับนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเธอยิงเนี่ยสี่นัดนะคะ

คือเอาตายเลยอะใช่ไหมจะเมาไม่เมาอะไรก็นั่นแหละ
แต่ว่าโอ้โหพกปืนไปเที่ยวนี่ก็เสี่ยงแล้วนะครับ

ปืนของนางสาวชนิดรามีทะเบียนกับเอกสารครอบครองถูกต้องนะฮะ
แต่ก็มีข้อมูลว่านางสาวชนิดราที่ตำรวจเขาได้ข้อมูลนะ
เคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และปัจจุบันต้องใช้ยารักษาอาการป่วยโรคซึมเศร้าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ ไม่น่าจะเกี่ยวกันอะ ไม่เกี่ยว
ก็จะเป็นอะไรก็ได้ก็เขาก็ส่งไปบำบัดรักษา
ก็ต้องมารับโทษอยู่ดีค่ะ ใช่ค่ะ พอหายแล้วก็มารับโทษอยู่ดี